สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามนะครับ สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่ขอพูดถึงดวงอีกสักหน่อยนะครับ
แล้วเจ็บจี๊ดเลย ลงทุนระยะยาวนี่ดีมาก ทำไม
ไม่มีเงินครับ ไม่มีเงินจะลงทุน เชียร์ก็ต้องเก็บสิก็ต้องเริ่มเก็บตั้งแต่
ทีมไทยดีกว่าไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับ
เตรียมกำลังใจเตรียมเสียงเอาไว้แล้วก็ตะโกนให้เต็มที่เลยในช่วงหลังจากนี้นะครับ

ประกบคู่แบ่งสายกันนะครับในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย

อยากติดตามอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีโอกาสเจอกับใครลองดูครับ
สามโมงครึ่งนะครับวันนี้ที่มาเลเซียนะครับตามเวลาไทยติดตามกันได้
ไทยก็ส่งทางพลตรวจโทพิสันจุดิลกนะครับเลขาธิการกับ
โค้ชเฮงวิทยาลาฮกุลนะครับประธานเทคนิคไปร่วมในการเป็นสักขีพยานครับ
ตอนแรกซิโก้จะไปแต่ไม่ว่างไงติดภารกิจอะ
ส่วนการแบ่งโถของรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับในการแบ่งเนี่ยก็จัดตามอันดับโลก
ที่มีประกาศออกมาล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ
ชัดเจนแน่นอนแล้วครับไทยอยู่ในโถที่หกโถสุดท้ายนะครับ
อยู่ร่วมกับซีเรียส่วนทีมอื่นก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ก็จัดเรียงตามอันดับโลกที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นโถที่ หนึ่ง กับโถที่
นั่นคือทีมเต็งนะครับคุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่โถที่หนึ่ง อิหร่านออสเตรเลีย
โถสองเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นนี่คือเห็นชัดเลยสี่ทีมเป็นตัวเต็งที่จะคว้าโคต้า
ที่เขาบอกแข็งจริงเนี่ยคือเกาหลีกับญี่ปุ่นแต่ทำไมหลุดอยู่โถสองเพราะว่าเขาจัดตามอันดับโลก
แต่ถ้าเกิดว่าด้วยฟอร์มเนี่ยต้องยอมรับว่าโถสองนี่มีลุ้นเพราะว่าเกาหลีใต้ในชนะรวดแปดนัด
ยิง ยี่สิบสี่ ประตูไม่เสียสักลูกเดียวนะครับในการแข่งขันรอบคัดเลือกที่ผ่านมา
ส่วนไทยเนี่ยอยู่โถหกแต่ครั้งที่แล้วที่ไทยเคยเข้ารอบสิบทีมสุดท้ายของโซนเอเชียเนี่ย
เคยอยู่โถสามไปอยู่ที่เดียวกับซาอุดิอาระเบียกับอุซเบกิสถานตอนนั้นไทยอยู่อันดับหกสิบเอ็ดของโลก ครับ
แล้วพอจบรอบนี้นะครับไทยที่ตกรอบในรอบสิบทีมเนี่ยก็อันดับสี่สิบสามของโลกซึ่งเป็นอันดับดีสุดของไทยจนถึงทุกวันนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการอยู่โถหกก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับก็คิดซะว่าเป็นแง่ดีอยู่ในโถสุดท้ายก็ความกดดันก็น้อยหน่อย ครับ อ่า
ดูกันหน่อยนะครับขั้นตอนในการจับสลากกันบ้างเดี๋ยวให้คุณชนะไล่เรียงให้ฟังนะครับว่าเขาทำยังไงกัน
เนี่ยครับจะเริ่มจากการจับสลากทีมในโถที่ หก ก่อนนะครับ จะเรียงลำดับแรกเลยลำดับโถที่หกเนี่ยจะเป็นทีมที่ถูกจับขึ้นมาก่อน
โถหกก็มีไทยกับซีเรียแน่นอนสองทีมนี้จะไม่เจอกันเพราะว่าอยู่ในโถเดียวกัน
ตามกราฟิกที่เห็นอยู่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
อ่าแบบนี้เลยอธิบายกันคือขั้นตอนไม่ซับซ้อนอะไรเลย ครับ
ใช้เวลาในการจับก็คงจะไม่นานมากนะครับ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าเสร็จปุ๊บโปรแกรมของไทยจะเป็นอย่างไร

หลังจากที่มีการแบ่งสายกันเป็นที่เรียบร้อย
นัดแรกคุณผู้ชมครับจะแข่งขันในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ

นั่นก็คือการต้องออกไปเป็นทีมเยือนก่อน
จะเจอซาอุหรือไม่ก็อุสเบกิสถานนั่นเอง

โถสองก็จะเจอเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่น

ดังนั้นเตรียมเงินไว้เลยวันที่หกกันยายน

เกมที่ไทยจะเล่นในราชมังคลากีฬาสถานนะครับ

ตามโปรแกรมเนี่ยในนัดที่ห้าคุณวรปัตรก็น่าสนใจ
เพราะว่าในเกมที่จะเล่นในบ้านในเกมเย่าเนี่ย
ก็จะเจอกับไม่อีรานหรือไม่ก็ออสเตรเลีย
ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ตามโปรแกรมของไทยที่หลังจากมีการ จับสลากออกมาเนี่ย

ดูจากโถเนี่ยก็ไล่ไปทั้งหมดนะครับในช่วงเล็กแรก

เจอโถสามเจอโถสองเจอโถสี่โถห้าแล้วก็โถ๑
เพราะถ้าเกิดไปเจอหนึ่ง สอง สาม สี่ มันยากไปนะ มันยากไป
สมมุติเราไปเจอหนึ่งกับสองก่อนแล้วสมมุตินะครับถ้าเกิดเราแพ้ขึ้นมาเนี่ย
กำลังใจมันหายไปเยอะแต่อย่างนี้มันยังมีโอกาส

เพราะฉะนั้นไปติดตามกันสำหรับการจับสลากว่าไทยจะเจอกับใครบ้างนะครับ
ส่วนรูปแบบของการแข่งขันในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายทั้ง สิบสอง ทีมแน่นอนล่ะครับ
จากการถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มละหกทีมก็จะคัดเอา
ตามกราฟิกที่เห็นนี่แหละครับส่วนทีมที่ได้อันดับที่สามนะครับ
จริงไทยเนี่ยก็หวังอย่างแรกก็คือเป็นหนึ่งในสี่ทีม
ที่เข้าแบบอัตโนมัติก็คือต้องเป็นแชมป์หรือว่ารองแชมป์กลุ่ม
แต่ถ้าเกิดมันยากเกินไปเนี่ยโจทย์ที่ทีมไทยสามารถไปถึงได้ตอนนี้
ผมเคยบอกไปก็คือว่าเป็นทีมอันดับสามนะครับ
อันนี้คือโจทย์ที่ไทยน่าจะมองเป็นเป้าหมายที่ดีที่สุดในตอนนี้

แค่นี้ก็หนักพอแล้วแต่ผมเชื่อว่า
ไปวันนี้เนี่ยเขามีการแลกเปลี่ยนเรื่องของวิธีการทำทีม
ซึ่งไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่จะต้องขึ้นไปพูดด้วยนะ
ว่าในรอบนี้ไทยทำทีมมาไงถึงเข้ามาถึงรอบสิบสองทีมได้